การรำหน้าพาทย์โขนละครเป็นการดำเนินเรื่องเมื่อไม่ใช้บทพากย์ บทร้องหรือการเจรจา แต่ด้วยการฟ้อนรำประกอบดนตรี เช่น แสดงความดีใจ โกรธ หรือเศร้าโศก และแสดงการเดินทาง ต่อสู้ หรืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
การรำหน้าพาดจะมีหลักเกณฑ์เฉพาะว่าเพลงใดใช้ในโอกาสใดและใช้กับตัวละครชนิดใดเช่นกราวนอกใช้บรรเลงในการออกตรวจพลหรือจัดทัพของฝ่ายลิง
กราวในใช้บันเลงในการออกตรวจพลหรือจัดทัพของฝ่ายยักษ์
เสมอใช้ในการเดินทางทั่วไป เสมอเถนใช้ในการเดินทางของนักพรต เสมอมารใช้ในการเดินทางของยักษ์ ร่วมสืบสานและ